ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชทีมชาติไทยค่ะ
ก็เดินทางไปลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ครั้งที่ สี่สิบสี่ มาครองได้สำเร็จค่ะ
บรรยากาศที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังนะคะ
บรรดานักเตะทีมชาติไทยนำมาโดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนอย่าง
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองพร้อมกับลูกทีมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นชนะทิพย์สงกระสินธีรทรบุญมาทัน สารัชอยู่เย็น
กวินธรรมศาจานันท์และเกริกฤทธวีการค่ะ
ได้เดินทางไปลงนามเพื่อถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งนอกจากนักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชแล้วนะคะ
ก็ยังมีพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
รวมไปถึงนายขจรเจียรวนนท์ผู้จัดการทีมชาติไทยค่ะ
โดยนักเตะทีมชาติไทยนะคะเพิ่งจะสร้างประวัติศาสตร์ค่ะ
มาครองได้เป็นครั้งแรกในรอบ เก้า ปี
หลังจากเอาชนะจอแดนในนัดชิงชนะเลิศไป สอง ประตูต่อศูนย์เมื่อวานนี้นะคะ
แล้วก็สามารถคว้าแชมป์ตามคอนเซปต์แชมป์เพื่อพ่อได้สำเร็จ
โดยธนาค่ะได้เป็นตัวแทนของนักเตะทีมชาติไทยกล่าวความรู้สึกนะคะ
ครั้งนี้มาครองได้สำเร็จในรอบ เก้า ปี
และก็ช่วยรักษาถ้วยแชมป์ให้อยู่ในเมืองไทยค่ะ
พวกเราก็ได้คุยกันตั้งแต่ก่อนเกมแล้วครับว่า
จะตั้งใจเอาถ้วยนี้ให้พ่อหลวงให้ได้
แล้วก็มันเป็นจังหวะเป็นโอกาสดีที่เป็นวันเกิดผมด้วย
ที่ได้ ได้เฝ้าด้วยได้ ถวาย ความจงรักภักดีด้วย
ก็เป็นปีที่ถือว่าสุดยอดจริงครับ